มาดูที่เรื่องของวิกฤตการณ์โลกตอนนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
สำหรับการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่นะครับ

แต่ว่าล่าสุดมีการเปลี่ยนชาติเจ้าภาพแล้วนะครับ
ไปคัดกันที่กรุงอำมานของจอแดนครับ

เป็นเจ้าภาพมวยโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
รอบคัดเลือกโซนเอเชียโอชิเนีย

ซึ่งกำลังเผชิญวิกฤตการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
พร้อมกับเลื่อนวันแข่งขันจากเดิมในวันที่ สามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์
ไปเป็นวันที่ สามถึงสิบเอ็ด มีนาคม
แบ่งเป็นชายห้ารุ่นหญิงห้ารุ่น
คาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ที่ทำหน้าที่จัดแข่งขันมวยโอลิมปิก สองพัน

หลังจากที่ได้อนุมัติข้อเสนอ

การจัดการแข่งขันการคมนาคมขนส่ง
จะมีการแจ้งไปยังคณะกรรมการโอลิปิก

และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้เร็วที่สุด

ไปแข่งที่นานกิงของจีนแทนเมืองอูฮัน

ก็คือ สามถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ครับ

ตอนนี้ก็เดินทางไปทำการแข่งขันฟุตบอลเอฟ
นายสันติประวายอธิบดีกรมภาระศึกษากล่าวหลัง

ที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก

ครั้งที่สี่สิบเอ็ดอุดรธานีเกม
ว่ากรมภาระศึกษามีแนวคิด
นำกีฬาประเภทหลาน้ำแข็งอาทิ

มาเป็นกีฬาสาธิตในกีฬานักเรียนครั้งต่อไปนะครับ
ซึ่งกรุงเทพมหานครจะเป็นเจ้าภาพ
รวมถึงการแข่งขันที่สหพันธ์กีฬา

อย่างกีฬาเยาวชนฤดูหนาวนานาชาติเป็นต้นนะครับ
เพื่อเปิดเวทีให้เยาวชนที่ชื่นชอบกีฬาชนิดนี้

ถือเป็นการสร้างโอกาสให้กับนักกีฬาดาวรุ่ง
ต่อยอดสู่ระดับนานาชาติด้วยนะครับ
มีเวทีให้แสดงฝีมืออยู่แล้วนะครับ
ในซีเกมครั้งที่ผ่านมาที่ฟิลิปปินส์นะครับ

ด้วยการจัดแสดงรถแข่งและรถแต่งระดับชั้นนำมากที่สุด
อันดับสองของเอเชียกว่า ห้าร้อย คัน
เพื่อร่วมแข่งขันดริฟต์แล้วก็การประกวดรถสวยนะครับ
กิจกรรมจะมีขึ้นในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้นะครับ
ตั้งแต่เที่ยงวันยันเที่ยงคืนนะครับ
เชื่อว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานหลายหมื่นคนครับ